หึงสิเพราะว่ามีผู้ชายมาเกาะแกะเมียน่ะ
ทนไม่ไหวเอารางใส่ข้าวหมูที่มันเป็นปูนนะคะ
ทุบหัว เออทุ่มใส่หัวเลยนะ
ใช่ค่ะทุ่มจนฝ่ายชายเสียชีวิตเท่านั้นไม่พอนะ
เมียตัวเองไปไล่ทำร้ายทำร้ายเมียจนเมียได้รับบาดเจ็บแล้ว
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตา ลูกวัยหกขวบเป็นลูกติดของฝั่งผู้หญิงอะนะคะ นี่เหตุการณ์สลดที่เกิดขึ้นตรงหน้าคอกเลี้ยงหมูเก่าที่บ้านชุมแสงอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ช่วงค่ำเมื่อวานค่ะ
กู้ภัยแล้วก็ตำรวจเข้าไปตรวจสอบนะ
เจอศพของนายนนทการสิริโภคาค่ะ

มือขวามีแผลโดนฟันด้วยของมีคม

เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะถูกรางใส่ข้าวหมูเนี่ย
ที่ทำด้วยปูนทุบทุ่มใส่หัว
เห็นไหมคุณผู้ชม แดงอันนั้นคือเลือดนะคะ
ในที่เกิดเหตุเนี่ยแม่ของผู้ตาย
ก็คือนางวีรดาค่ะพอมาเห็นสภาพลูกชาย

แม่ก็ร้องห่มร้องไห้นอกจากนั้นค่ะทางฝั่งภรรยาคือนางบุภาโตบังเคียนก็นอนหมดสติอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเร่งปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
จากการสอบถามลูกของฝ่ายผู้หญิงเป็นลูกติดเด็กหญิงวัยหกขวบ
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาคนที่ทำเนี่ยคือนายสายชนศรีกระสังค่ะ
มีปากเสียงทะเลาะกันแล้วก็เอารางข้าวหมูเนี่ยทุ่มใส่หัวนายนนท การ จนเสียชีวิตเลยนะคะอืม เนี่ย
หกขวบเห็นต่อหน้าต่อตาเลยนะฮะ ใช่แล้วลูกสาวอีกคนนึงของคนเจ็บเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางสาวกันนิกาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตั้งแต่แม่มีสามีใหม่เนี่ยตัวลูกก็ไม่ได้ยุ่งด้วยเลย
แต่ตอนเย็นก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยก็มาหาแม่ตามปกติ หลังจากกลับบ้านไปแป๊บเดียวเนี่ย
ชาวบ้านโทรมาบอกเธอบอกว่าแม่เธอโดนทำร้าย ทีนี้สาเหตุเนี่ยน่าจะมาจากเรื่องหึงหวงค่ะ
เพราะว่าสามีใหม่ของแม่เป็นคนขี้หึงมากเห็นแม่ไปคุยกับใครก็หวาดระแวงไปหมด
ฟังเสียงลูกสาวของคนเจ็บหน่อยค่ะ
ค่ะแม่เขาชอบหึงหึงหึงแม่กับคนที่ตายอะค่ะ ชอบหึงหาว่ามีอะไรกันเนี่ยค่ะ แต่ว่าเมื่อเมื่อเย็นก็มาก็ไม่เห็น
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ทางด้านพ่อของคนเจ็บเนี่ยนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าสามีใหม่ของลูกสาวเนี่ยขี้หึงมากเลยนะ
เห็นลูกสาวไปคุยกับผู้ชายคนไหนจะระแวงไปหมด
แล้วก็ชอบหาเรื่องทะเลาะกับลูกสาวด้วยค่ะ
คุยกับใครนี่ไม่ได้เลยนะฮะ ถึงลูกสาวผมนี่แหละเขาไอ้นั่นเลย เขาไอ้มันว่าไอ้นายแบงค์คนตายเนี่ย
ละพูดกันที่ไอ้ของมูนี่ละเลิกก็บอกว่าครับครับครับครับครับไม่ยึดนี่ก็เขียนไว้ เขาเคยมีลงไม้ลงมือกันมาก่อนไหม มีแต่ลงผมนี่เนี่ย นี่พ่อบอกด้วยนะว่าเอ๊ะที่หาว่าลูกสาวเนี่ยไปสนิทกับนายนนทการเนี่ยพ่อยืนยันเลยว่าจ
เป็นแค่เพื่อนบ้านบ้านอยู่ติดกันแล้วก็คุยกันแค่นั้นเองแต่สามีใหม่เนี่ยหึงเกินเหตุนะคะ ใช่ค่ะทีนี้ตำรวจ ไม่มีอะไรเกินเลยไปกว่านั้นนะ

ตำรวจสพนางรองนะคะก็แจ้งข้อหากับนายสายชน
เรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
แล้วก็ทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับอันตรายแก่กาย
แล้วก็จิตใจส่งตัว ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ ครับ